แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยจะมาเอาใจคนที่ชื่นชอบพวกงานผ้าไทยด้วย
เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมคะจะบอกว่าที่จังหวัดกาลสินเขากำลังจัดงานเป็นมหากรรมที่เรียกว่าสืบสานประเพณีแล้วก็เรื่องของผ้าไทยด้วยนะคะ
นั่นก็คือผ้าไหมแพรวานั่นเองที่กาฬสินธุ์เขาขึ้นชื่อเรื่องนี้จริงๆจนเรียกว่าจัดเป็นงานแล้วก็จัดเป็นศูนย์ขึ้นมาเลยเป็นยังไงคะไปดูกันเลยนะคะ
ใช่ต้องยอมรับเลยนะคะว่าผ้าไหมแพรวากาลสินเป็นผ้าไหมที่มีเอกลักษณ์
มีความสวยงามวิจิตบรรจงแล้วก็ประนีตมากเลย
แต่ละลวดลายบนผ้าเนี่ยนะคะล้วนแล้วแต่มีความหมาย
ถือเป็นงานหัตถสินที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไม่ให้หายไป

ดังนั้นกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองก็เลยร่วมกับมหาวิทยาลัยกาลสิน
จัดตั้งโครงการศูนย์ความเป็นเลิศด้านสิ่งทอพื้นเมืองแพรวากาลสินขึ้น
เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดนักทอผ้ารุ่นใหม่ค่ะ
โดยจะส่งผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง
เริ่มตั้งแต่การปลูกมอนเลี้ยงไหมขั้นตอนการผลิตเส้นไหมการย้อมไหม
แล้วก็ไปถึงกระบวนการทอผ้า
เรียกว่าตั้งแต่ต้นกระบวนการจนจบกระบวนการออกมาเป็นผ้าไหมสวยเลย

นี่ วิธีการนี้ต้องใช้สาวเท่านั้นนะ

ไม่ต้องสาวก็สาวได้
เห็นไหมเนี่ยค่ะเป็นสาวที่สาวมานานแล้วก็ยังสาวใหม่ด้วย
ยิ่งสาวมานานแบบนี้ยิ่งเชี่ยวชาญมากขึ้นนะ
แล้วก็เราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญแบบนี้แหละ
มาช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวิชาการด้านการปฏิบัติให้กับคนรุ่นใหม่

เขาจะมีการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์โรงเลี้ยงไหม
การปลูกหม่อนทั้งระบบกี่ทอผ้า
รวมถึงให้ความรู้ควบคู่กับงานวิจัย
เพื่อพัฒนางานสิ่งทอให้ก้าวไปสู่ระดับสากลอีกด้วย
นี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะของคนไทย
อย่างน้อยเนี่ยเราก็มีผ้าไหมแพรวากาลสิน
ผ้าพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อใส่
ก็แหมสวยงามแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยฝรั่งชาวต่างชาติเนี่ยเขาชื่นชอบนะเขาสนใจมากเรื่องของผ้าไทย
โดยเฉพาะผ้าไทยในแต่ละท้องถิ่นเนี่ย
เขาก็จะมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ที่มันแตกต่างกันออกไป
คุณใส่ผ้าไทยไปที่ไหนใครก็ชม
ใส่ไปเที่ยวต่างประท่งต่างประเทศฝรั่งแบบ
God It's amazing ทักชุดสวย
ใช่ค่ะสวยจริงคนก็สวย
เพราะว่าใส่แล้วมันก็จะช่วยให้คนดูดี
มีสง่าราศีบารมีออร่าเจิดจรัส

ที่เราได้เห็นแบบว่าเรียกได้ว่าเป็นหัตถกรรมนะ
ในบ้านเราที่มันสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองไทย
แล้วก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ด้วยนะจ๊ะ